สักครู่เราได้เห็นแรงงานไทยนะคะที่เหยียบผืนแผ่นดินไทยเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องตัดให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่บ้านเกิดที่ภูมิลำเนา
อย่างจุดที่เราจะให้ดูจุดแรกคือที่หนองบัวลำพู
มีคุณโบ้กิติพงศ์ชัยโก แล้วก็มีคุณสมพรคารบุตร คุณธนศักดิ์จันดำ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นักข่าวของเรา
คุณจิรายุทธ์บุญชูพร้อมที่จะรายงานจากหนองบัวลำพู
บรรยากาศที่อยู่กับญาติญาติเชิญค่ะคุณจิรายุทธ์ค่ะ

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของนายกิติพงศ์ชัยโก
ชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสิบ
แรงงานชาวไทยที่ทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ
ที่ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าญาติญาติแล้วก็คนในครอบครัว
หลายๆคนมาเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีเพื่อดูหน้า ลูกชายหลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับ
ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่หนูพันธ์นะครับคุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่ครับคุณแม่ อยากจะขอสอบถามวินาทีที่เราได้เห็นหน้าลูกชายผ่านหน้าจอทีวีนะครับเนาะ
ความรู้สึกครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
วันนี้เขาน่าจะเดินทางกลับที่บ้านเกิดนะครับคุณแม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้กับลูกชายไหมครับ
ซุมฝ้ายผูกแขนนั่นล่ะจ้ะรับขวัญลูก ถ้าเกิดว่ามาตอนใดก็สิ รับเอาเลยจั่งซี้นะ
กินข้าวก็ไม่ได้ในช่วงมีเหตุการณ์นะ
นอกจากมีคุณพี่กิติพงศ์ก็ยังมีลูกชายคนโตเราอีกคนนึงณตอนนี้อ่าลูก
ชายคนโตเป็นยังไงบ้างครับ ปลอดภัยดีเฮ็ดงานอยู่จ้ะเพราะว่าอยู่ภาคเหนือ
จ้ะ ไกลอยู่บ่ไกลเดี๋ยวนี้ก็ยังเฮ็ดงานอยู่

หลังจากนี้หลังจากที่เขากลับมาในครั้งนี้ได้
ถ้าเขายังไม่หมดสัญญาคุณแม่ถ้าเขาขอไปอีกคุณแม่จะว่ายังไงบ้างครับ
ไปบ่ให้ไปเลยจ้ะ คันไปก็คือสิไปประเทศอื่น
คันบ่นั่นก็ให้อยู่นำลูกนำเมียเขา บ่ให้ไปอีก ครับ
แม่นนายจ้างเอิ้นโตก็บ่ให้ไปจังซี่ล่ะค่ะ บ่ให้ไปแล้วลาบแล้ว ครับผม ครับ
ณตอนนี้ครับคุณแม่สิ่งที่อยากพูดกับลูกชายมากที่สุด
ถ้าลูกชายฟังอยู่จะพูดยังไงดีครับ
จังไดล่ะ มันปลื้มใจภูมิใจคิดฮอดหลายมันก็ได้เห็นแล้วก็คือ จังไดล่ะนี่เพิ่นก็สิกอดเอาพุ่นละ จ้าจ้า ครับผมครับ คุณผู้ชมครับ
นี่ก็เป็นความรู้สึกของคุณแม่ของคุณนายกิติพงศ์นะครับ
ที่บอกเลยว่าดีใจมากที่ลูกชายกลับมาอย่างปลอดภัย
ส่วนลูกชายที่เป็นพี่ชายคนโตก็คือพี่ชายของนายกิติพงศ์เนี่ย
ยังอยู่ที่ทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลและตอนนี้ก็ปลอดภัยนะครับ
ซึ่งคุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะเบาใจได้มากพอสมควร
และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ